เรื่องงามหน้ากันก่อนงามหน้างามไส้ด้วย
เรื่องอะไรฮะเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ใช้เครื่องบินของตำรวจในการขนเหล้าในการขนเบียร์
เถื่อนด้วยนะฮะแล้วเอามาที่ประเทศเอามาที่กรุงเทพมหานคร
จริงเหตุการณ์นี้ย้อนไปประมาณสักสองสามปีที่แล้วฮะ
เหตุมันเกิดมาหลายปีแล้วแต่คดีมันไม่กระดิกเลย
บอกว่ามีตำรวจใหญ่ระดับผู้บังคับการเนี่ย
ของตำรวจของกองบินตำรวจก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ลำเลียงใช้คำว่าลำเลียงเลยเหรอ

มีหลักฐานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฮะ
คือตอนนั้นเครื่องบินของตำรวจของทหารของการเกษตร

ไม่มีภารกิจยังไงก็ต้องบินเก็บชั่วโมง

เครื่องบินของตำรวจก็ต้องทำแบบนี้เช่นเดียวกัน

บินเครื่องเปล่ามีแค่นักบินคนเดียวสองคนก็เพียงพอ
นะฮะบินเก็บชั่วโมงแต่ไปมาไม่ใช่เฉพาะเก็บชั่วโมงครับ
พอไปที่ด่านนอกที่สะดาวสงขลา
ขากลับมาเนี่ยมีเหล้าเบียร์เถื่อน เหล้าเบียร์เถื่อนเข้าใจว่าจะนำเข้าจากเพื่อนบ้าน หลุดมาที่นี่ด้วยฮะ ใส่ถุงดำมิดชิดเลยมีรถตู้ เออเอาแถวนั้นเยอะเลยค่ะ
แล้วแปะป้ายชัดเจนรองตู่ไม่ใช่บิ๊กตู่นะคนละคน รองตู่ซึ่งเป็นระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูง ครับ

และตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยร้องเรียนไปเรียบร้อยกับปปชตั้งแต่ปี หกหนึ่ง
มาถึงปีหกสี่คดียังไม่กระดิกฮะ
เรื่องดังกล่าวเมื่อวานนี้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ท่านก็บอกว่าพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เพชรรักษ์ผู้บังคับการกองบินตำรวจบอกเรื่อง
อยู่ในชั้นของปปชแล้วเอาแล้วไงอะก็ตำรวจทำอะไรไม่ได้ไงเพราะอยู่ในชั้นปปชแล้วตำรวจจะไปยุ่งอะไรอยู่ในปปชตำรวจก็รอปปช.
หากมีคำ พิพากษาหากมีคำพิจารณาใดออกมาตำรวจพร้อมดำเนินการทันที
เกิดมีการชี้มูล ค่ะ ถ้าหากมีการชี้มูลออกมาแต่ตอน นี้มันอยู่กับปปช.
ตำรวจก็เลยทำอะไรไม่ได้ไม่จริงไม่จริง
เพราะอะไรครับเพราะว่าทางผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขบอกไปสอบเลย
ย้อนไปสอบเร่งด่วนเลยตั้งแต่ปีหกหนึ่ง

จริงเท็จประการใดมอบหมายพลตำรวจเอก
วิศนุปราสาททองโอสถ
เจรตำรวจแห่งชาติแล้วนะ

หากเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้

ที่มาทำเรื่องอย่างนี้และทุกวันนี้เขายังเติบโต
ในเส้นทางของตำรวจอยู่อย่างสบายดีมีสุข
ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยผ่านมา สามสี่ ปีแล้วก็ตามฮะ